ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
ตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต
ครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับ
เขาต้องทำการตัดนิ้วเพื่อรักษาลมหายใจของแม่
ผู้เป็นหัวใจของบ้านเอาไว้
เขาทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
หนูรักมะ หนูอยากจะดูแลมะให้ดีที่สุด
ให้สมกับตอนเล็กที่ม้าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เกิด
หนูรักน้องทั้งสองคนของหนู
หนูอยากจะช่วยมะกับป่าดูแลน้องให้ดีที่สุด
หนูอยากให้น้องมีความสุข
หนูรักป๋ากับกีหนูอยากจะช่วยกีกับป๋าทำงาน
หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
หนูอยากหาเงินมาเป็นทุนการเรียนของหนู
หนูอยากเรียนสูงสูงจบแล้ว
หนูจะได้ไปทำงานมีเงินเยอะ
เอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุข
ก

ค่ะ ร่างกายมาอ่อนแรงเดินไม่ได้ค่ะ
ลุกขึ้นมากินข้าวก็ลุกไม่ได้ค่ะ
สี่ปีที่แล้วค่ะ ตัวดิฉันป่วย นอนกระดิกตัวไม่ได้เลยค่ะ
รักษาจนรู้ว่าตัวเองเป็นเส้นเลือดสมองตีบค่ะจนมันลามไปถึงนิ้วค่ะ
มันก็ค่อยลามทีละข้อทีละข้อทีละข้อมันเหมือนกับห่อเลือด
มันก็ค่อยเน่าทีละนิดค่ะจากปลายนิ้วมือลามมาเรื่อยๆค่ะ
เส้นเลือดมันไม่ไป เลี้ยงปลายนิ้วค่ะทำให้นิ้วต้องโดนตัด
ถ้าเราไม่ตัดอาจจะคือว่ามันจะเป็นลามไปเรื่อยอาจจะขั้นชีวิตตายได้
เลือดมันไม่เดินถึงปลายนิ้วเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะคือว่าเสียไปถึง
ออกจากโรงพยาบาลก็มารักษาตัวอยู่ที่บ้าน ต้องคอยกายภาพบำบัด
เพื่อที่จะว่าจะให้เดินได้
ลูกก็ช่วยกายภาพบำบัดโดยการยืดแขนบ้างยืดขาบ้าง
เวลาที่แฟนกับพ่อไม่อยู่ ก็ต้องเป็นหน้าที่ลูกค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเช่นถ้าอาบน้ำ

ตอนมะป่วยหนูก็ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้มะ

เช็ดตัวให้มาอาบน้ำให้มา
งานบ้านกีต้าเขาก็จะช่วย

ความรู้สึกในตอนนั้นแย่มากๆค่ะ
จากเคยเดินได้เคยดูแลลูกได้
แล้วนะวันนี้ลูกต้องมาดูแลเรา
แต่ได้คำพูดจากลูกและครอบครัว
แล้วเห็นสิ่งที่เขาทำให้กับเรา
เขาบอกมะต้องหายหนูจะทำให้มะหาย

ใจเราสู้ขึ้นมาถึงแม้ร่างกายเรายังสู้ไม่ได้
ลูกไม่เคยที่จะบอกว่าเหนื่อยหรือท้อ
หนูไม่เคยคิดว่ามะเป็นภาระของหนูเลยค่ะ
เพราะว่าตอนเล็กมาก็เลี้ยงหนูมา
ตอนหนูโตมาหนูก็เลี้ยงดูแลมะ

ตอนที่เขาป่วยแล้วลำบากจนกว่าคือไม่มีเงินเลย
ต้องมาดูแลเขาต้องมาดูแลลูก

ก็บางทีก็ไปทำงานก็ก่อสร้างก็มี

ผมก็อายุมากแล้วก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วร่างกายก็แย่
สายตาก็ไม่ดีหัวเข่าก็ไม่ค่อยจะดี
แล้วก็อาชีพก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน
ตัดย่าเขาบ้างดูแลบ่อปลาเขาบ้าง

เบี้ยผู้สูงอายุก็เอามาจุนเจือในครอบครัว

ปรึกษากับพ่อตาว่าเราไปเก็บผักกันนะ
ที่หลังสวนมันจะมีผักบุ้ง
เวลาเราไปหาผักบุ้งเราก็ต้องเดินไปจากบ้านเนี่ย
ประมาณสักสองกิโลได้
หนูพยายามอยากจะหารายได้
โดยการไปเก็บผักบุ้งมาค่ะแล้วก็มาขายค่ะ
หลังจากที่เก็บผักมาได้ก็มาช่วยกันกำ
พ่อกับน้องจีต้าก็เอาไปขาย
เดินขายตามบ้าน ผักไหมจ๊ะผักไหมจ๊ะ
สดๆใหม่ๆจากสวนเลยนะจ๊ะ
เวลาม้าให้ตังค์หนูไปโรงเรียนสิบห้าบาท
หนูก็กินจากที่โรงเรียนห้าบาท

แล้วก็มาหยอดกระปุกที่บ้านอีกห้าบาทค่ะ
แล้วก็แคะกระปุกออกมาไปลงทุนซื้อไส้กรอก

นอกจากนั้นหนูก็เก็บผักข้างบ้านที่ปลูก
เอาไว้ไปขายที่โรงเรียนด้วยค่ะ
หนูปลูกกระเจี๊ยบผักกะเพราพริกแล้วก็ผักชี
มะละกอแล้วก็บวบถั่วฝักยาวค่ะ
เวลาเอาไปขายที่ตลาดนัดโรงเรียน
ก็ได้ประมาณสองร้อยสามร้อยมั่งค่ะ
หนูก็เอามาให้มะซื้อกับข้าวไว้กินไว้ใช้ค่ะ

ถ้าหนูมีเงินเยอะหนูจะเอาไปซื้อรถพ่วงข้างให้ม้า

หนูจะเอาไปขายผักผลไม้แล้วก็แกงค่ะ
ถ้าผมได้ค้าขายชีวิตผมจะดีขึ้นครับ

หนูจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หนูกับน้องค่ะ
อยากแบ่งเบาภาระให้แม่กับพ่อกับ

ขอต้อนรับครอบครัวน้องกีต้าจากกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับ
เก่งจังเลยกีต้าลูก
กีต้ากี่ขวบแล้วลูกเก้าปีค่ะ
ทุกวันนี้กีต้าต้องดูแลครอบครัวยังไงบ้าง
เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ม้าค่ะแล้วก็ดูแลบ้าน

คือเขารู้สึกกับการทำงาน และเขาสนุก ใช่ ใช่
ผมชอบอยู่คำพูดหนึ่งนะของเด็กน้อยคนนี้
ที่หนูจะพูดกับแม่อยู่เสมอแล้วหนูพูดคำว่าอะไรนะลูก
หนูรักม้าค่ะ หนูจะทำงานแทนม้าค่ะ
หนูจะเป็นมือให้ม้าเองค่ะ
ในวันที่โดนตัดนิ้วมันทุกข์ขนาดไหนครับมะ
ท้อจนแบบไม่อยากไม่อยากอยู่อีกแล้ว
เคยบอกกับลูกไหมหรือว่าเราคิดไว้ในใจ
เคยตอนที่แยกก็คือว่าความรู้สึกท้อไปสุดแล้ว
บอกกับลูกว่าถ้าวันไหนตื่นมาไม่เห็นม่า
ให้ไปดูมะที่หลังบ้านมะสู้ไม่ไหวแล้ว

แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงในกลางดึก
ค่ะ แล้วกีต้าให้สติกับม้ายังไงลูก หนูบอกว่าม้าอย่าทิ้งหนูไป
มาต้องสู้ไปด้วยกันนะ และหลังจากวันนั้น

เขาคุยเก่งมากลูกชิ้นไหมคะเวลาลูกค้ามาซื้อขอบคุณค่ะ แล้วมีการแถมด้วย
แม่ แม่ค้าตัวน้อยใจดีด้วยมีแถมด้วย กีตาร์แล้วขายวันนั้นหนูได้เงินเท่าไหร่จำได้ไหม พอหนูได้ตังค์มาหนูก็ให้มาหมดเลยค่ะ มานับไหมวันนั้นได้เงินเท่าไหร่ สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ จริง

ไปเก็บผักบุ้งกันหมดเลยเหรอสาว
เก็บเป็นเหรอใครสอนให้เก็บ

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นพ่อก็ต้องอยู่ในสายตาเนาะกีเนอะ
ครับ แล้วกี้ทำอะไรอะครับตอนนี้

ก็ยังมีอีกหนึ่งบ้านนะครับอยู่ย่านไหนอะครับกีบ้านเราอะ
อยู่ยังย่านนั้นนะครับถ้าเผื่อว่าใครที่จะพอจ้างงานได้เนาะก็ยังเป็น
ค่าลูกค่าแรงเนอะก็จะได้มีรายได้เข้า

แต่ว่าหลักผมเนี่ยชอบก่อสร้างมากกว่า

ถ้าเผื่อว่าใครดูอยู่ในระแวกนั้น

จะได้สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวค่ะ

พ่อแล้วตอนนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วลูก

ไม่ใช่ค่ะเก็บไปแล้วค่ะสามร้อยบาท

รวมกันก็เป็นสามร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ไม่คิดเหรอลูกว่ามันอีกนานเลยนะ
ท้อไหม ไม่ค่ะ

แต่ว่าไปต่อพ่วงข้างก็เพื่อที่จะได้ขยับขยาย
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยคุณพ่อก็จะได้ขับรถไปได้แล้วหนูก็จะได้ไปด้วยอะสิ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตอนนี้พอหนูโตมาก็นั่งไม่ได้แล้ว
เบียดกัน อ๋อต้องรีบมีตอนนี้เพราะตัวหนูยังเล็กหนูสามารถไปได้
นี่คิดอะไรคือแบบเป็นการค้าหมดคือตอนนี้เรายังสามารถไปขายของได้ใช่ไหม?
ใช่ค่ะยังสามารถที่จะแทรกไปในรถนั้นได้
โอ้แม่คุณขอให้สมหวังนะครับ
แต่วันนี้ต้องทำไปตามกติกาก็คือตอบโจทย์สี่ข้อนะครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อแม่ที่เป็นหัวใจของบ้านป่วยสมาชิกที่เหลือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่

ให้ได้ เพราะฉะนั้นเด็กตัวน้อยนะครับก็เป็นพลังที่สำคัญที่จะสู้
เพื่อครอบครัวไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยทีเดียวเห็นในความแข็งแกร่งแล้วเห็นใน
กำลังใจของบ้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าครับคุณผู้ชม
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องกีต้าจากกรุงเทพมหานคร
ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต

รีบไส้กรอกนะลูกใส่ถ้วยแล้วก็ลาดด้วยซอส
ถ้วยละห้าชิ้นจำนวนยี่สิบถ้วยภายในเวลา